มีเงินให้เรียกทองมีทองให้เรียกคุณพี่คนนี้
คุณพี่คนนี้ค่ะมีทองค่ะแม่จะเรียกคุณตาก็เกรงใจ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะอายุเจ็ดสิบแล้วนั้นแต่เขาบอกว่ามีทองให้เรียกพี่
พี่คนนี้โอ้โหแบกทองใช้คำว่าแบกทอง
ขึ้นโรงพักมาแล้วค่ะ
ใช้คำว่าแบกจริง
เรียกคุณพี่แล้วกันนะคะคุณพี่คนนี้ชื่อว่า
คุณพี่อุดมอุดมพักเกษมอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
แกเนี่ยเดินทางมาติดต่อราชการบนสถานีตำรวจภูทรแม่ปิงอำเภอเมืองเชียงใหม่
จะบอกว่าให้เข้ามาติดต่อราชการเฉยมันก็คงจะแบบว่าไม่ได้แปลกอะไรมากมาย
แต่ว่ามันสะดุดตาตรงนี้คุณ
โอ้โหน้องใบตองใหญ่โตขนาดนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ
มาโรงพักต้องใส่ทองขนาดนี้พระเครื่องขนาดนี้มาเลยเหรอคะ

ค่ะ คุณรู้ไหมนี่สร้อยทองน้ำหนักเขาสิบบาทนะ
ทองนี่ก็ซัดไปสิบบาททองสิบบาทยังไม่รวมน้ำหนักของพระเครื่องด้วย
มีสององค์ใหญ่เนี่ยค่ะที่เลี่ยมทองเอาไว้จากการสอบถามคุณพี่ท่านนี้
แกก็เล่าให้ฟังบอกว่าพระที่นำมาแขวนคอเนี่ยนะเป็นพระกริ่งปวเรศซุ้มทองและซุ้มเงิน
สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะมีมูลค่าเลยนะคะ
ซึ่งคุณพี่แกได้รับเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษอีกทีนึง
ก็เลยนำมาเลี่ยมทองแล้วก็แขวนคอไว้กับสร้อยสิบบาทแบบนี้
เพื่อว่าเป็นที่พึ่งทางใจ
แต่แกก็บอกนะว่าแกก็ต้องใช้ความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษอยู่แล้ว
เพราะว่าแกก็ต้องเป็นห่วงชีวิตของตัวเองเป็นหลักนะ
จะบอกฝากไปถึงโจรฝากไปถึงขโมยไม่ต้องคิดแต่ขโมยหรอก
พี่แกเก็บไปหมดแล้วตอนนี้ เก็บซ่อนไว้หมดแล้ว
เนี่ยแกใส่ไปไหนรู้ไหมโรงพักไงถ้าไปที่อื่นแกไม่ใส่นะ
ปลอดภัย ใช่เพราะไปโรงพักปลอดภัยแน่นอน
มีแต่ตำรวจ เอาล่ะแต่ถ้าใส่ไปบ่อยปัญหาที่เกิดขึ้นคือ
ไม่รู้สิเราอย่าทำอย่างนั้นเรากะไม่ได้เราไม่เคยใส่ทองสิบบาท
เราไม่รู้มันหนักขนาดไหน นี่ เส้นเท่านี้เส้นเท่านี้นี่ นี่ เส้นเท่านี้โอ้ย เราก็ไม่รู้เนาะ
สององค์ห้อยไปเลยนะคะก็เป็นความชื่นชอบแหละของแต่ละบุคคลนะจ๊ะ